ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เรื่องแรก คุณชุวิตอยากพูดเรื่องหมอยอน

คือคือแหมคุณต้องเข้าใจนะสังคมมันรุนแรงเหลือเกินทุกวันนี้

ลมยับนะก็บอกแล้วว่าคนล้มอย่าข้าม
โดนข้อหาพยายามฆ่านี่โดนห้าข้อหานะ

คือเมาแล้วยังไปขับรถ
ผู้ใดฝ่าฝืนก็พูดง่ายว่าผู้นั้นต้องมีโดนถอนใบอนุญาต
ปรับตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โทษ สอง ปี
ไม่น้อยกว่าสองปีจำคุกตั้งแต่สองปีถึงหกปี
คือคือหมายความว่า กระทำความผิดเมาแล้วยังไปขับรถ
และยังไปชน ให้คนบาดเจ็บ นะอันตรายสาหัส คนเออ
ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง หก ปี
ปรับ สี่หมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และให้สารสั่งพักใบอนุญาตขับขี่มีกำหนดไม่น้อยกว่าสองปี

เมาแล้วขับนะท่านผู้ชมครับโดนสองถึงหกปี ค่ะ
หมายความว่าบาดเจ็บนะโอเคข้อหาที่สอง
ขับรถโดยประมาทนะขับรถโดยประมาทเนี่ยมันเป็นค่าปรับนะ
โทษปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ข้อที่สามนะขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาต

ถูกต้องไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล
ในกรณีที่ผู้ขับขี่ไม่ยอมให้ทดสอบ
ให้เจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานสอบสวน
หรือพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจกักตัวผู้นั้นไว้
ดำเนินการสอบทดสอบได้ภายในระยะเวลาเท่าที่จำเป็นแห่งกรณี
พูดง่ายว่าไม่ยอมเป่าใช่ไหมอ้าวงั้นอยู่ ก่อนเลยอะงั้นอยู่ด้วยกันเลย

ชาวบ้านบางทีขับไปผ่านด่านเอ้ยไม่ยอมตรวจนะไม่ได้ทำอะไรผมอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถกักตัวผู้นั้นไว้นะไม่ให้ไปไหน
อยู่นั่งอยู่เนี่ยคุณจะตรวจไม่ตรวจไม่ตรวจไม่ให้ไปไหน
อันนี้ต้องบอกให้คุณผู้ชมเข้าใจนะว่าสิทธิ์ที่จะไม่เป่าเราทำได้

และสองกักตัวเราจนกว่าเราจะยอมเป่าก็ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับเขาบอกว่าสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า
ผู้นั้นฝ่าฝืนก็คือเมา
ดังนั้นถ้าไม่ให้ตรวจคุณมิ้นเมา
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเมา นะ ถูก

อันนี้ก็คือถูกข้อหา

เมาแล้วขับขับรถโดยประมาท
ขัดคำสั่งฝ่าฝืนเจ้าพนักงาน
นะสี่ อันนี้หนักอันนี้หนัก อันนี้หนัก

ข้อที่สี่เนี่ยพยายามฆ่าโดยไตรตรอง
ทีนี้ผมต้องพูดให้ฟังก่อนท่านผู้ชมครับ

ประกอบสองแปดเก้าวงเล็บสี่คือโดยไตรตรอง

มาตราแปดสิบหมายความว่าการกระทำนั้นมันไม่สุด

ผู้กระทำความผิดกระทำไปไม่ตลอด
หรือกระทำไปตลอด
แล้วแต่การกระทำนั้นแต่ไม่บรรลุผล
ผู้นั้นพยายามกระทำความผิดคือพยายาม
ผู้ใดพยายามก็พูดง่ายระวังโทษสองในสาม
ประหารก็โดนตลอดตลอดก็โดนห้าสิบนะฮะ
ก็หารไปสองในสามนะครับ
ก็เหลือประมาณสิบสามปีกว่า

วันนี้ท่านพลตำรวจเอก

คือไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือตามมาตราเจ็ดสิบแปด
ผู้ใดขับขี่รถแล้วก็พูดง่ายว่าข้อหานี้

คือไม่หยุดรถพูดง่ายว่าชนแล้ว
ไม่ช่วยเหลือ เขาอะ เออไม่ ผลแล้ว หนีอะเอาง่ายๆเลยอะ

อันนี้ระวังโทษ
จำคุกไม่เกินหกเดือน
นะคือหมายความหมายความว่าชนแล้ว

แต่ผมว่าอเมริกาหนักกว่านะฝรั่งหนักกว่านะ
หนักเลยใช่ไหมคะ เพราะถือว่าถือว่ามีสิทธิ์ปล่อยให้เขาตายถูกไหมคะ หนักมาก
ใช่ครับคืออันนี้ไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ
ก็คือที่นี่โดน๘ หกเดือนเอง
เอาล่ะทีนี้ไล่ข้อหาผมห้าข้อหาแล้วนะ
ข้อหานักสุดไล่เลียงมาก่อนเลยคือพยายามฆ่าโดยไตรตรอง
คุณมิ้นครับไอ้ระยะเวลาที่ผมอธิบายไปเมื่อวานนี้ในบนกระดานเนี่ย ยี่สิบห้า
สิบห้าวิคือตรงนี้แหละครับที่เขาหยุด
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมขับขี่รถยนต์
ท่านผู้ชมก็อย่าไปคิดนะครับว่าวันใดวันหนึ่งจะไม่เกิดแบบนี้
บางทีเหล้าเข้าปากไม่เมาไม่เมานะเพื่อนฝูงห้ามไว้อย่าขับ
อย่าขับนะอย่าไป ขับได้
ได้อยู่แล้วอยู่นี่เอง นะ ครับเออขับ ทุกวัน
นี่แหละครับเขาเรียกว่าอะไรนะวินาทีเดียวนะชีวิตเปลี่ยนนะใช่ไหมครับ
ทีนี้ไอ้ข้อหานี้หนักไหมคุณมิ้น
หนัก ค่ะ นี่หนัก มาก หนักนะ ไอ้ข้อสี่เนี่ยคือ ข้อหา พยายามฆ่าโดยไตร่ตรองเนี่ยหนักมากครับ
คือตั้งอยู่เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะฮะอย่างที่ผมบอก
แหมมันจะโดนหนักขนาดนี้ไหม
ทีนี้โดยปกตินะคุณมิ้นนะผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะ
คุณไม่เคยมีคดีผมนี่คดีเยอะมากนะครับ
ตำรวจเขาตั้งเยอะไว้ก่อน ตั้งหนักไว้ก่อนใช่ไหมคะ?

ก็หมอยอนโดนไปห้าข้อหาแม้กระทั่งข้อหาพยายามฆ่า
คือขับไปสมมุติแล้วกันนะ

สมมุติว่าหมอเมาแล้วกัน
สมมุติว่าเมาถ้าคิดตามว่าสมมุติว่าเมา

ประตูชนปุ้งไปชนคนปึ้ง

ยอมรับว่ากินเข้าแล้วก็ครับก็

ว่าชนเข้าไปอืมปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง

คิดอยู่ ยี่สิบห้า วิ หนึ่ง สอง สาม สี่
เออประตูมั้งอย่างนี้เหรอคะ ไม่เปิด อ่าไม่ไม่ได้เปิดด้วยนะ

ผมก็พยายามจะขับเข้าข้างทาง
ออกไปแบบออกซ้ายแต่ว่ามีกลวยกั้นอยู่ตรงกลาง
ผมกำลังจะอธิบายถึงกระแสสังคมท่านผู้ชมครับ

อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับว่าคนก็ให้เกียรตินายแพทย์
เกียรติหมอเรียกครูบาอาจารย์
เวลาที่ทำอะไรที่ผิดนิดหน่อยในสังคมก็ตำหนิเสียเหลือเกิน

มากกว่าสองอีกครับเพราะตอนนี้โดนพยายามฆ่าเลย
ซึ่งจริงเนี่ยถามว่าคุณมิ้นหมอรู้จักกับรอปภนี้ไหม

นั่นน่ะสิครับตรงนี้แหละครับที่ผมบอกถึงบอกว่า
ผู้ที่ตั้งข้อหาเนี่ยก็ต้องก็ต้องดูหน่อยนะครับ
คือมันบางทีมันไม่ใช่ว่าตั้งข้อหาเอาใจกระแสสังคม
เพราะสังคมกระหน่ำแน่นอนนะแต่ว่าก็ต้องมีจุดนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาที่สมควรเหมาะสม
แต่ทีนี้เอาละข้อหานี้พยายามฆ่าก็บอกว่า
หยุดไปยี่สิบห้าวิเนี่ยคืออีกวาระหนึ่งอีกกรรมหนึ่ง
ต่างกรรมต่างวาระวาระแรกก็คือขับรถโดยประมาท
พอขับรถโดยประมาทเสร็จไปชนนะ
เมาไม่ได้สติพอชนชนเสร็จอีกยี่สิบห้าวิเนี่ยลากไป
ก็ไปโดนข้อหานี้แหละครับที่บอกว่าพยายามฆ่า

โทษนี้อะไรคุณมิ้น เออ นั่นน่ะสิครับเพราะโทษนี้ค่อนข้างจะหนักพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองคือสองแปดแปดฆ่าผู้อื่นนะฮะ โดยเจตนาสองแปดเก้าวงเล็บสี่ โดยไตร่ตรองด้วย ประหารชีวิตไหมคะพยายาม ฆ่า อืม
วิตนะฮะหรือจำคุกตลอดชีวิต เอากันถึงขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้มี
ประกอบมาตราแปดสิบก็คือการกระทำนั้นไม่สุด

ก็สองในสามอย่างที่ผมบอกแล้วฮะก็ต้องแหละ
แล้วแต่ว่าสารจะมองยังไงซึ่งข้อหาเนี่ยผมว่า
นะหมอไงก็สู้ได้ผมบอกผมไม่ได้รู้จักมักจีไม่เคยผิดใจเขา
ผมจะไปฆ่าเขาเรื่องอะไรมันเป็นอุบัติเหตุ
คือข้อหานี้คุณชุวิตมองว่ายังไงหมอยอนก็รอด
ต้องรอดนะครับเพราะว่าไม่ได้ผิดใจกัน
ผมจะไปอะไร๒๕วิผมก็หยุดผมไม่รู้อะไรเลย
อะไรไปติดอยู่ใต้ท้องรถผมก็ไม่รู้ผมก็พยายามจะขับเข้าข้างทาง
แล้วถามว่าหมอเนี่ยช่วยเหลือไหม
ในคลิปมันก็พอสมควรนะครับคือไม่ได้หนีเขาก็บอกหนีไม่ได้อยู่แล้ว
เขาอยู่กับที่แล้วก็รอเจ้าหน้าที่อะไรมาจนพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่อันนั้นก็ถือว่าไม่ได้หนี อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าหนีนะครับ
เพราะยังไงก็ไม่ได้หนีลงมาก็มีลักษณะของการช่วยเหลือโทรศัพท์
เหตุที่เรานำมาพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องนี้
ผู้ขับขี่ใช้รถใช้ขับขี่ยวดยานพานะเนี่ยล้วนทุกคนต้องระมัดระวังตัว
ก็เพียงคลาดไปนิดเดียวก็อาจจะเป็นแอลกอฮอล์หรือไม่เป็นแอลกอฮอล์
อันนี้ก็ต้องไปต่อสู้กันเพราะเขาบอกว่าหมอเขาบอกเขาไม่ได้กิน
เพราะถ้ากินไปเขาก็โดนเรื่องวินัยที่ผมบอกเป็นผู้ประพฤกษ์ชั่ว
ทีนี้ถามว่ากระทรวงกับตำรวจเนี่ยพูดว่ายังไงเดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาคุยกันต่อครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาตีแสกหน้ากันต่อ
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมิ้นครับ การดำเนินการกับข้าราชการเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ยาก ครับคือท่านผู้ชมครับ สังคมไทยนั้นน่ะก็ถือว่าข้าราชการเนี่ย
เหมือนกับเหมือนกับคนที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งอีกหมู่หนึ่งสมมุติแล้วกันนะฮะ
ข้าราชการเนี่ยไม่สมมุติเรื่องจริงเลยข้าราชการเนี่ยเขามีอะไร
เขามีกฎมีระเบียบการดำเนินการคดีไม่ว่าโทษทางวินัยอะไรกับข้าราชการเนี่ย
พูดง่ายว่าไล่ออกนี่ไม่ได้ง่ายนะครับ อืม
ไม่ใช่ว่าคนนี้ทำผิดแล้วจู่ก็ไปไล่เขาออก
ต้องตั้ง คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะ กรรมการ
ก็มีอีกแล้วครับคนก็ไปหาทางออกอีก
ว่าตั้งคณะกรรมการสืบ ข้อเท็จจริงคือสืบอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่สอบ
สอบคือตามกฎหมายแต่สืบนี่ตั้งเอง ไม่มีกฎหมายรองรับ
ไม่มีการตั้งกฎหมายบอกว่าคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงไม่มีนะครับ
ทีนี้พออย่างนี้ปุ้งเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครทำผิดแล้วจู่ให้เขาออก
เพราะว่าเขาเป็นข้าราชการนะฮะถามว่ากระทรวงว่ายังไงเรื่องหมอยอนกระทรวงบอกว่า
มันมืด ประตูก็มืด ทางก็ มืดต้นไม้ก็เยอะกระทรวงบอกมันมืดกระทรวงสาธารณสุข บอกมืด ประตูมืด
ต้นไม้ก็ไปตัดแต่ง บังไปหมดเลยนี่ล่าสุดติดไฟเพิ่ม ติดไฟเพิ่มนะ
บอกไฟตรงนั้นมืดติดไฟเพิ่มรั้วก็สีเขียวก็มันกลมเกินไป
จะไปทาสีขาวทาสีอะไรเพื่อให้มันสว่าง จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำร
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะต้นไม้ก็ไปตัดแต่ง
คือพูดง่ายว่ากระทรวงเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นต้นสังกัดของหมอยอนเนี่ย
บอกว่ามืดในขณะที่ ตำรวจนะโดยพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา ตำรวจ

ร้อยห้าสิบเมตรยังไงมองเห็นแน่นอนเขาบอกอย่างนี้ เห็นนะไม่

ใช่กำลังจะบอกว่ายังไงไฟหน้าเราก็สาดไป

คือสังคมเนี่ย
ตำหนิถึงความไม่เที่ยงธรรม
ตรงนี้ผมว่าเป็นข้อสำคัญมากกว่า
คือคนเราเนี่ยคุณมิ้นถ้าทำผิดมันยอมรับมันง่าย
คือสังคมไทยให้อภัยนะคะทำผิดยอมรับผิดโอเคให้อภัยให้โอกาส
สมมุติแล้วกันนะเป็นเรื่องสมมุติอีกนะวันนี้ผมก็สมมุติทั้งนั้นแหละครับ
ถ้าเป็นผมนะถ้าสมมุติละกันว่าผมได้เป็นหมอชู
เป็นหมอชูแล้วกันแล้วก็ไปทำการอย่างนี้
สมมุติแล้วกันว่าผมเป็นหมอนะฮะชื่อหมอชูขับรถตัวนี้ผมลงมา
ผมบอกตำรวจให้ตรวจผมตรวจเอาเกินเกินห้าสิบใช่ครับผมเมาครับ
ผมเมาครับเอาทำไมเมาอะเมื่อกี้ไปงานเลี้ยงมา
ว่าจะไม่กินอยู่แล้วนะกินเยอะไปหน่อยแล้วผมก็ไม่ได้เจตนาเลยจะไปชนเนี่ย
เพราะว่าผมเนี่ยแก่แล้วมันก็พอกินเหล้าไปหูตามันก็ไม่ดี
เอางี้ผิดนี่ผิดครับยอมรับผิดครับ

คือมันก็จะมันก็จะจบเอางี้ดีกว่ามันก็จะจบ
แต่ว่าหมอชูก็จะถูกสอบวินัยนะ หมอชูก็ต้องยอมแลกนะถูกครับผมก็ยอมรับ
ก็ผมยอมรับครับเพราะว่าผมก็ทำดีมาตลอด
ก็พลาดไปแค่สิบห้านาทีนั่นแหละที่กินเหล้าไปนะอ่า
ผมก็ยอมให้สอบวินัยครับนะตอนสอบผมก็ต้องพูดแล้วครับว่า
ในชีวิตราชการผมเนี่ยก็ไม่เคยถูกสอบมาก่อนนะ
ผมก็ทำความดีมาตลอดนะรับราชการโดยซื่อสัตว์สุจริต
ไม่เคยไปโกงไปกินแล้วช่วยเหลือคนมาโดยตลอดก็พอดีครั้งเนี้ย
เพื่อนเขามีงานเลี้ยงก็ไปงานเลี้ยงรุ่นไปแล้วไปกิน
แล้วก็ไปเผลอขับรถนะคิดว่าไม่มีอะไรอืมนะ
ผมว่ามันก็พอที่จะเบาลงไหม เพราะที่เขาติดใจคือ คือฟังแล้วมันก็
ไม่ยอม ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ คือมิ้นคิดว่าจริงๆส่วนที่โดนตั้งพยายามฆ่าก็เพราะไม่ยอมรับว่าเมาแล้วขับเนี่ย
อย่างที่เมื่อวานนี้ผมพูดไงครับถ้าเมาก็ไม่เจตนา อืม
เพราะเมากลายเป็นประมาทเมาไม่ได้เจตนาจะไปฆ่าใคร
ผมเมาผมขับรถไปชนก็เมานี่แหละถ้าเมาไม่เจตนาถ้าเจตนาก็ย่อมไม่เมา
เพราะสารดีกาเขากำหนดเงื่อนไขว่าในกรณีเมาสุราเนี่ยหรือว่าบันดาลโทสะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่การฆ่านะฮะเพราะว่าในเวลานั้นน่ะ
บันดาลโทษะบันดาลโทษะยังไงนะเห็นเมียนะ
นั่งมีมีสัมพันธ์กับ ชาย อื่น ไปถึงเห็นโอ้โหบันดาลโทสะ นะ ผู้ชาย อื่น หน้า มืด
เอามีดแทงเลยอ่า ไม่ใช่ว่ากลับไปบ้านคิดอยู่สักวันหนึ่งนะ
พรุ่งนี้ค่อยมาทำอย่างนี้คือไต่ตรองถูกไหมครับ
อย่างนั้นก็คือโดนไตรตรองนี่คือการบันดาลโทษะ
เพราะฉะนั้นการฆ่าคนโดยไตรตรองเนี่ยต้องโดยกระทันที
เป็นการบันดาลโทษะไม่ถือว่าเป็นการไตร่ตรองนะครับ แล้ว
หมอชูคิดว่าถ้าหมอยอนยอมรับตอนนี้ยังทันไหมคะ ทัน ผมรับเอาผมรับเอาวันที่
สารนั้นดีกาตัดสินยังทันเลยนี่ครับ คนเราเนี่ยจะสารภาพเมื่อไหร่
สารภาพได้ทั้งนั้นฮะตราบใดที่ยังใจยังสารภาพอยู่นะฮะ
ในในบางเรื่องเนี่ยบางกรณีเนี่ยก็เห็นนะฮะ
ถ้าท่านผู้ชมดูหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับเป็นกัปตันขับเครื่องบิน
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเครื่องบินนั้นน่ะ ขับไปแล้วมันมันตก
เพราะว่าความเมาของกัปตันนะฮะต่อมามีกัปตันคนนั้นรอด
แต่ว่าคนอื่นตายก็มาต่อสู้กันนะว่าตัวเองไม่เมาไม่เมา
ไม่ได้กินนะฮะท้ายสุดแล้วไปเจออะไรครับ
ไปเจอขวดเหล้าอยู่ในถังขยะ
ก็มีการสอบไปแล้วครับนะก็บอกว่าแอร์ฮอสเตจกินนะฮะ
ตอนนั้นก็จะรอดอยู่แล้วท้ายสุดมันห้ามใจตัวเองไม่ได้
คือมันรู้สึกผิดมันรู้สึกผิดในใจฮะว่าตัวเองเนี่ย พูดไม่ตรง
ความผิดนี้มันก็จะอยู่กับตัวเองทั้งชีวิต อยู่ทั้งชีวิตนะ นะฮะ
เพราะว่ามันมีคนบาดเจ็บเออถ้าเราโกหกแล้วไม่มีใคร
เดือดร้อนก็โอเค ก็แล้วไป ท้ายสุดถ้าตัวเองสารภาพมา
ก็เหมือนจะปลดปล่อยสิ่งที่ตัวเองโกหกไว้ในใจออกมา
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความเป็นมนุษย์เนี่ย
ซึ่งความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่มีใครไปบังคับได้หรอกครับว่าให้สารภาพ
แต่ตัวเองนั้นมันอยู่ในใจนะฮะผมจะเล่ากรณีต่อไปนี้ให้ท่านผู้ชมฟัง
ให้คุณมิ้นฟังนะคุณปวีนา คุณปวีนาหงสกุลเนี่ยผมรู้จักกับท่าน
ท่านผู้ชมก็คงรู้จักมูลนิธิปวีนาหงศกุลเพื่อเด็กและสตรี
เจอตามหน้าข่าวอยู่บ่อยนะคะ ที่คนรู้จักก็คือเป็นผู้ทำงานเพื่อสังคม
เพื่อเด็กและสตรีที่ถูกเอารัฐเอาเปรียบนะฮะมีผลงานปรากฏอยู่โดยตลอดนะฮะ
มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกละเมิดสิทธิ์ถูกทารุณกรรม
ถูกเอารัฐเอาเปรียบในรูปแบบต่างนะฮะได้รับความเป็นธรรมสามารถดำรงชีวิตได้
ค่ะ นะ ท่านเห็นว่าใครต่อใครก็ไปร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนา นะฮะ อืม
ดูอย่างผม ผมก็เคยโดน นะฮะคนไปร้องเรียนกับผู้ว่าหาว่าผมทำอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
โอเคผมไปต่อสู้จนหลุดนะวันนี้คือไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนะ
ผมก็ไปพบกับคุณปวีนาซึ่งไปที่กองปราบ พาเด็กหนึ่งคนอายุสิบห้าพร้อมแม่
ไป ลักษณะที่ว่าไปบันทึกไว้นะไปให้ตำรวจกองปราบ
คือวันนั้นโชคดีคือแม่เนี่ยมีลูกอายุสิบห้าเท่าที่ผมคุยนะ
อายุสิบห้าก็ยังเรียนหนังสืออยู่แล้วครับทีนี้ตัวเองเนี่ยก็ทำงานเป็นกะ
อยู่ที่โรงงานอายุทยานะผมไม่ต้องบอกชื่อหรอกเพราะเขาก็ไม่ให้เปิดเผยชื่อนะ
เสร็จแล้วปรากฏว่าเมื่อไม่มีเวลาต้องทำงานเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวเข้ากะ
ก็เอาลูกสาวตัวเองอายุสิบห้าเนี่ยไปฝากญาติไว้คำว่าญาตินี่ก็คือ
ญาติของสามีใหม่ ญาติของสามีใหม่ซึ่งไม่ใช่พ่อของเด็กคนนี้
เมื่อไปฝากไว้ถามว่าเคยฝากไว้เป็นประจำก็เคยฝากไว้สนิทชิดเชื้อกัน
รู้จักกันมานาน ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อไปฝากย่าเลี้ยง เป็นสิบปี
คือเรียกย่าเลี้ยงไม่ใช่ย่าโดยตรงไม่ย่าโดยสายเลือดเป็นย่าเลี้ยง
ย่าก็มีลูกนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอา
เป็นน้องของสามีใหม่ น้องของสามีใหม่ใช่ครับ
คนไทยเราต้องไล่ญาติกันให้ดี นะน้อง ของสามีใหม่นะเรียก ว่าอาเลี้ยง
เรียกว่าอาเลี้ยงอาเลี้ยงก็อายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเอง
ไม่ได้อายุมากเลยยี่สิบยี่สิบเอ็ดก็ไปชักชวนแล้วครับว่าเอ๊ะเนี่ย

คือไปกับแขกไปนั่งกินข้าวแป๊บเดียว ซึ่งจริงก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
มีการให้ว่าขู่เข็นบังคับนะให้ไปทำนะฮะ
ท้ายสุดเนี่ยก็มีเขาเรียกอะไร
หนุ่มและแก่กัดมัน ภาษาเขาเรียกกลัดมัน
ก็คือพูดง่ายว่าติดต่อกับอาเลี้ยงเนี่ยบอกมีเด็กไหม
เด็กมาส่งหน่อยอาเลี้ยงก็จัดเรียบร้อย
เอาเด็กคนนี้แหละอายุสิบห้านี่แหละครับไปส่งที่โรงแรม
ซึ่งขณะนั้นถามว่าโอ้โหมันจังหวะดีเหลือเกิน
จังหวะดียังไงครับเขากำลังแจ้งความ
กำลังมาแจ้งความมูลนิธิกำลังจะไปส่งไปสอบ
ไอ้นี่ดันไปถาม อาเลี้ยง ไอ้นี่ดัน โทรศัพท์เข้ามา มีเด็ก ไหม
เอาเลยเนี่ยไปส่งเด็กอยู่ที่นั่นเอาเด็กไปพอไปปุ๊บ
เปิดเข้าไปในโรงแรมม่านรูดนะฮะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอเขาเรียกว่าอดีตข้าราชการครูอายุอนามก็ไม่น้อย
แทนที่จะเข้าวัดเข้าวาอายุหกสิบ

เรียกมาสี่ห้าครั้งแล้ว เด็กอายุสิบห้าอยู่ในห้อง
ครบหมดก็คือผู้ที่ล่วงละเมิด

คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ผมก็คุณมิ้นก็พูดกันผมว่าคุณมิ้นคงจำได้

และอาจจะไม่ได้ไปติดคุกนี่ติดเต็มนะครับ
ไม่ได้อภัยโทษ นะ เพราะอภัยโทษเนี่ยเขาเว้นสำหรับเรื่องเกี่ยวกับคดีพวกนี้คดีข่มขืนคดีอนาจารอะไรพวก นี้เขาไม่ให้ ไม่ได้ อภัยโทษใช่คุณชูวิทย์เคยบอกข่มขืนอืม
เมื่อไม่ให้ก็โทษหนักติดวันตามเต็มเลยครับไม่มีรถนะเห็นไหมสวรรค์หรือนรกเนี่ย
กำลังนั่งรอคิดว่าจะขึ้นสวรรค์หรือเปล่าปรากฏว่านรกฉับพันเลยตำรวจกองปราบบุกเข้าไป
โอ้โหตายเลยนะครับ ถามว่าเข้าไปเนี่ยใช้บริการอยู่ในห้องเนี่ยผมเข้าใจครับ
ห้องก็คงจะเป็นห้องคล้ายๆโรงแรมม่านรูดตามตามต่างจังหวัดนะฮะบางที่เขาก็ปรับให้เป็นคำว่ารีสอร์ท
ทำเป็นรีส่งรีสอร์ทนะเข้าไปเสร็จทั้งนั้นแหละครับเพราะอะไรครับเพราะมีสายของตำรวจด้วย
บางทีมาเขามากับเด็กโทรไปแจ้งตำรวจก่อนเดี๋ยวโรงแรมโดนตำหนิโดนหาว่าเป็นแหล่งซ่องสุมนะฮะ
โดนหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นใครมีอะไรเนี่ยระวังให้ดีเถอะครับเมื่อพาเด็กเข้าไปเนี่ย
กำลังอยู่ในห้องสองต่อสองตำรวจเข้ามาจบฮะหลักฐานจบเลย ถามเด็ก บอกเด็ก ปฏิเสธก็ไม่ได้จับได้คาหนังคาเขา
ถึงแม้ว่าเด็กยินยอมกฎหมายบอกครับทั้งยินยอมหรือไม่ก็ตาม เพราะว่าต่ำกว่าสิบห้า
เพราะเด็กก็คือเด็กต่ำกว่าสิบแปดครับ แต่คนนี้หนักกว่าอีก ต่ำกว่าสิบแปดค่ะ
คือยิ่งอายุน้อยยิ่งโดนหนัก ต่ำกว่าสิบห้า โดนนะ ตอนนี้เครียดไหม โอ้โห
เหลืออะไรคะ ไม่เหลือส่วนยังไม่จบฮะคนที่เป็นอาเลี้ยงที่บอกว่าไปชักชวนเนี่ยนะ
อันนั้นก็ต้องโดนถูกไหมเพราะว่าถือเป็นแม่เล้าไหมคะแบบนี้ เป็นแล้วครับ
ธุระจัดหาเลยครับผู้ใดสนองความไข้ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาล่อไปพาไปเพื่อการอนาจารย์
ไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายครอบงำผิดครองธรรม
ใช้วิธีการข่มขืนใจโดยประการใดก็แล้วแต่อันนี้ข่มขืนใจ
เกินสิบห้าโทษกลายเป็น

มาแล้วครับโดนอีกแล้วครับค้ามนุษย์โดนยึดทรัพย์อีก

มันไม่มีทางคุ้มหรอกครับการกระทำแบบนี้
ผมก็พูดหลายครั้งแล้วทั้งธุระจัดหา
ทีนี้คุณปวีนาเนี่ยมีวิธีการทำงานยังไง

คือการทำงานของคุณปวีนาไม่ใช่ว่า
ไปสืบดูซิว่าเขาค้ามนุษย์ที่ไหน

นั่นมันตำรวจแกไม่ใช่ตำรวจ
เป็นมูลนิธินะครับ
ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เอาล่ะแกทำดีเพื่อสังคม
เราจะพูดถึงแกซะเยอะหน่อยเป็นไร
เที่ยวหน้าเดี๋ยวเบรกหน้ามาติดตามกันต่อครับ
พักกันอีกครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมกับคุณมิ้นฟังว่า
กับผมกับคุณปวีนาเนี่ย

ใช่ครับเพราะผมทำสถานบริการ
คุณปวีนาก็เคยถูกมาฟ้องนะครับ
ฟ้องยังไงก็คือเอาเด็กนะครับ
ผมก็ต่อสู้ตามกระบวนการกฎหมาย
ผมก็ชี้แจงว่ามันไม่มีใครหรอกครับ

ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองจะไปบังคับได้บังคับขู่

ผมก็หลุดรอดคดีออกมา

ถ้าผมโกรธวันนี้ผมจะชมทำไม ผมชมแกก็เพราะว่าแกทำเพื่องานเพื่อสังคม ผมไปหา อืม
มิ้นครับคุณปวีนาหรือมูลนิธิปวีนาหงศกุล
ไม่ใช่ว่าไปสอดส่องไปดูซิมีการค้ามนุษย์มีธุระจัดหาที่ไหน

ไม่ใครต้องมาร้องเรียนแก

คุณปิ๊กหนูเป็นแม่เนี่ยลูกหนูถูกล่อลวงข่มขืนไป
ถูกล่อหลอกไปยายคนนี้ล่อไป
อย่างนี้นะแกถึงจะทำ
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือการร้องขอร้องเรียนให้เข้าไปช่วย
โดยถ้าเป็นในกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปช่วยเหลือแล้ว

ไม่ก้าวไก่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยถ้าเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปช่วยเหลือแล้ว

ให้เราเข้าไปช่วยไม่ว่ากรณีเด็กถูกข่มขืน
ทารุณกรรมถูกละเมิดสิทธิ์

เมิดทางเพศนะครับไม่ว่าเป็นเด็กไม่ว่าเป็นสตรี

ให้มูลนิธิมามาดูสิมาช่วยตรวจดูไม่ทำนะฮะต้องไปร้องเรียนให้ข้อมูลข่าวสาร
ทีนี้พอไปร้องที่มูลนิธิแล้วเนี่ยทางมูลนิธิก็จะมีเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ทีมงานไปตรวจสอบว่าไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยจริงไม่จริง
นั่นนั่นก็คือแม่กับลูกเนี่ยได้หมวกสีฟ้าเนี่ยนะในขณะนี้ที่เมื่อวานที่กองปราบนะฮะ
ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปร้องแล้วร้องทุกข์ที่มูลนิธิให้ข้อมูลแล้ว
เห็นว่ามีน้ำหนัก เห็นว่ามีน้ำหนักมีน้ำหนักไหมมีน้ำหนัก
มีน้ำหนักก็จะต้องไปหาชุดเฉพาะกิจเพื่อเข้าไปสืบดูนะ ล่วงหน้า
ว่าเป็นจริงตามที่ได้รับการร้องเรียนมาหรือเปล่าถ้าข้อมูลร้องเรียน ถูก
ก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะซึ่งเจ้าทุกข์ได้ไปแจ้งความดำเนินการช่วยเหลือ
เมื่อเราได้ช่วยเหลือเด็กแล้วก็ต้องดูต่อไปว่าเด็กสามารถอยู่กับครอบครัวได้หรือเปล่า
เพราะว่าอย่างนี้คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับมีกฎหมายเด็กโดยเฉพาะ ค่ะ
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยเขาต้องเรียกว่าการสอบสวนต้องมีสหวิชาชีพ
จำไว้เลยครับสหวิชาชีพคือใครไม่นอกจากตำรวจก็ต้องมีอายการ
เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยา
แม่เขาก็ไม่เปิดเผยเพราะถ้ารู้จักแม่ก็รู้จักลูก ใช่
ในทางข่าวนะหมายความว่าสื่อสารมวลชนก็ไม่สามารถเปิดเผยหน้าได้
ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ย
จะได้ดำเนินการถูกเมื่อพบว่ามีผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ทารุณกรรมในเรื่องต่างก็สามารถไปร้องเรียนกับมูลนิธิ
ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
คุณเห็นว่าผมโกรธแกไหมไม่ไม่โกรธเลยเพราะว่าผมพูดให้แก
เพราะแกทำงานเพื่อสังคมเมื่อแกทำดีมันก็ต้องชมแล้วของธรรมดา
เพราะว่าแกทำงานหนักเมื่อวานนี้ผมไปที่กองปราบเนี่ยสองทุ่ม
มาเองก็เดินทางมากับเด็กเพราะทุกครั้งที่คุณปวีนามาเองหมดเลย
ตลอดทุกครั้ง ครับก็อันนี้คือสิ่งที่ชี้แจงให้ท่านผู้ชมทีนี้
ฝากสายด่วนไว้ได้ไหมคะคุณชูวิทย์สายด่วนของมูลนิธิปวีนา
ใช่ช่วยบอกสายด่วนหน่อย
เผื่อใครแบบเอ๊ะไปไม่ถูกอะไรยังไงโทรไปที่สายด่วนได้นะคะ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามสี่อันนี้คือหมายเลขสายด่วนของมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
หรือส่งจดหมายก็ได้ตู้ปนสองสองสองธัญบุรี
ครับร้องทุกข์ได้ นะครับ ร้องทุกข์ได้เลย
ถ้าเกิดแหมชูวิทย์ แล้วมีเรื่องเนี่ยคุณปวีนาร้องที่ชูวิทย์ก็ยังได้อีก
เดี๋ยวนี้คนหันมาร้องคุณชูวิทย์เยอะนะ มาร้องที่ชูวิทย์ได้ครับ
มีเรื่องเดือดร้อนมาที่ชูวิทย์เลยผมก็จะประสานให้มูลนิธิปวีนาเช่นกัน
ก็คือทำงานแบบบูรณาการกันอะ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ
เพราะว่าเป็นงานของสังคมนะครับผมก็คงไม่เก็บเรื่องไว้นะฮะ
แล้วก็มันจะไปทำเองจะไปออกข่าวไม่ใช่หรอกครับ
เราก็ต้องหาว่าผู้ที่มาร้องทุกข์หรือความเดือดร้อนเป็นยังไง
เอาเรื่องเอาราวผมพร้อมครับนะฮะคุณปิ๊กผมโทรเมื่อไหร่
รับโทรศัพท์ผมเองด้วยตัวเองนะครับแม้ไม่เคยไปให้ลูกน้องรับ
ผมโทรหาคุณปิ๊กมีเรื่องอย่างนี้แกจัดการทันที
เพราะฉะนั้นลองที่คุณปิ๊กหรือแกชื่อเล่นปิ๊กผมเรียกแกคุณปิ๊กคุณปิ๊ก
ชื่อจริงของท่านคือปวีนาหงษกุลมูลนิธิ
ก็ชื่อมูลนิธิปวีนาหงศูนย์เพื่อเด็กและสตรี
ทีนี้เอาเป็นเรื่องสุดท้ายค่ะผมเห็นผู้คนเนี่ย
ตามผมหลายครั้งนะในเรื่องเกี่ยวกับกรณีเขาใหญ่
คนถามบอกว่ากลัวคุณชูวิทย์จะลืมแล้วว่าไหนเขาใหญ่
บอกจะพูดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนจนกลางเดือน
ผมไม่เคยลืมอะไรผมกัดอะไรก็เหมือนหมาล่ะครับ

กัดแล้วไม่ปล่อยทีนี้ข้อมูลที่ผมพูดมาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
ท่านผู้ชมฟังผมทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะเบื่อ
ทีนี้ผมจำเป็นต้องย่อยข้อมูลบางส่วน
ผมย่อยไปนะทางสปกรเนี่ยก็ชี้แจงผมมา
ล่าสุดเนี่ยทางสปก รัฐมนตรีเขาเขาเปลี่ยนหรือยัง
บางคนไม่รู้เพราะเดี๋ยวนี้รัฐมนตรีเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
บางคนยังไม่รู้เลยคนเก่าชื่ออะไร
ก็มีข่าวแล้ววันนี้ว่ารัฐมนตรีมีการเปลี่ยน
กำลังดำเนินการการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น
ออกจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเป็นอะไร
เขาจะบอกว่าอยากจะให้ไปเป็น
รัฐมนตรีกระทรวงพม.

นะ นะปาเติ้ง คนนี้เขาบอกว่าเป็นคนสนิท
เติ้งท่านก็คือนายบรรหารศิลปะอา
ด้วยนะประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เออก็กะว่า แล้วก็อดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรด้วย
ดำรงตำแหน่งกระทรวงเกษตรและสากร

หลักฐานเขาบอกว่าให้ผมชี้แจง
นี่เขียนระบุ ชื่อระบุช่องมา ครบเลย นะ ชี้แจงนะครับ
ชี้แจงว่าชี้แจงกรณีข่าวการ
โฉนดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน

เรียนบรรณาธิการข่าวสถานีโทรทัศน์

เรื่องต่างที่เล่าเนี่ยผมก็รู้ดีอยู่แล้ว

ท่านที่ว่านี้ก็คือคนใหม่นะ คือนายสุรจิต อินทรชิต เลขาธิการสำนักงานการป
ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมส่งมาเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมหลัดหลัดเดือนที่แล้วนี่เอง นะ ที่สำคัญนะผมก็คงไม่ต้องบรรยายมาก ค่ะ
เพราะบอกว่าเวลาของไทยรัฐเราเนี่ยมีค่าข้อที่สี่ครับ
ข้อที่สี่ที่ผมชี้แจงเรื่องเขาใหญ่นะเพราะว่าวันนี้ก็มีข่าวว่า
เพราะว่ามีการฟ้องกันระหว่างโจทย์กับจำเลยโจทย์ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ
โจทย์ก็คือเอกชนเอกชนเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเหมือนกัน
เขาฟ้องรัฐ เอกชนเป็นโจทก์ฟ้องรัฐบอกไอ้นี่ที่ดินแปลงนี้อยู่มานานแล้วเนี่ย
มันของอัวมันไม่ใช่เข้าที่หลวงฟ้องไปฟ้องมาฟ้องหลวงก็คงแพ้ล่ะครับ
รัฐชนะ อืม สู้ถึงฎีกาก็ปรากฏว่าแพ้นะฮะแพ้เมื่อแพ้จำเลยก็คือรัฐก็เข้าไปล่ะครับ
บอกว่าเฮ้ยนี่ฟ้องมาแล้วสารยกที่ดินต่างเหล่านี้มูลค่าเป็น
ขอโทษนะฮะที่ภูเก็ตมันไม่ใช่สิบล้านร้อยล้านนะฮะ
เป็น พัน ค่ะ พัน ล้านนะ นะก็เอาคืนมาโอ้โหทะลงทะเลสวย
ชั้นใดฉันนั้นที่เขาใหญ่ท่านผู้ชมครับ ก็สวยเหมือนกันนะฮะ
เป็นป่าเขาลำเนาภัย โอ้อย่างนั้นอย่างนี้นะ มองลงไปนี่โอ้โห
ทีนี้ปรากฏว่าสปกชี้แจงมาในข้อที่สี่แนวเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคองนะ
ตามแผนที่นะหนึ่งต่อห้าหมื่นฉบับวันที่สิบเก้าเมษายนสามแปดเป็นการขยายนิคม
ทับซ้อนเข้ามาในเขตปฏิรูปที่ดิน ฟังดีๆนะ ขยายเขตนิคมทับซ้อนเข้ามาในเขตปฏิรูปที่ดิน
ขยายออกมาทับซ้อนดังกล่าวบางส่วนได้มีการดำเนินการทำพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ
โดยออกเอกสารนคสามและได้มีการออกโฉนดที่ดิน ตามประมวลกฎหมายที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวไปแล้ว
ผมถามนิดนึงนะครับคุณมิ้นถ้าที่ดินของผมเนี่ยเป็นที่ดินผมนะ และมีคนมาขยายที่ดินล้ำเข้ามาในที่ผม
และมาออกโฉนดอยู่ในที่ผมเนี่ย ถามว่าผมควรจะเอาเรื่องไหม มันก็ไม่ได้ไหมคะ ควรสิมาที่ของเราอะ
สมมุติละกันผมไม่ได้ชื่อชูวิทย์สมมุติละกันว่าผมชื่อสปก ที่แปลงเนี้ย เป็นที่หลวง โอเค
เขายกให้สปกรมีกฎหมายนะพระราชบัญญัติให้เป็นที่สปกรนะที่เขาใหญ่นะ
เสร็จแล้วปรากฏว่ามีการขยายพื้นที่ของนิคมสร้าง ตนเองลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่สปก. อืม
เสร็จแล้วมันดันไปออกโฉนดในที่ที่ควรจะเป็นที่ของสปกร.

นี่คือการยอมรับครับเขาบอกว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินไปแล้ว สปกทำอะไรไม่ได้

ก็ในเมื่อที่ดินแปลงนี้เป็นของสปกหน้านิคมสร้างตนเองลุกล้ำขยายเขตเข้ามา
แล้วทำไมสปกรถึงให้เขาออกโฉนดได้
นั่นน่ะสิ ยังไม่จบนะยังไม่จบเรื่องนี้
ผมจึงขอชี้แจงต่อไปนะว่าเพราะอะไรที่ดินในส่วนที่เป็นเขาใหญ่
ซึ่งเป็นที่ดินของสปกรมีการออกพระราชบัญญัติมาให้เป็นที่ดินของสปกรแล้ว
สปกถึงไปปล่อยให้เขาขยายพื้นที่นิคมสร้างตนเองลุกล้ำเข้ามาในที่ตัวเอง
และออกโฉนดโดยการยอมรับของสปกรเองเสียด้วย
ทำได้ยังไงทำไมถึงทำได้ถ้าท่านเป็นเจ้าของที่ดิน
แล้วท่านให้คนอื่นเขาลุกล้ำมาในเขตของตัวเองแล้วออกโฉนดทับที่ตัวเอง
ยอมไหมยอมไหมถ้ายอมสปกก็ยอมนะครับเพราะสปกไม่ใช่เจ้าของ มันเป็นไปได้ไหม
สอบประกอบเป็นเพียงหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะฮะซึ่งได้รับมอบหมาย จากกฎหมาย
ว่าในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นเป็นพื้นที่ของสปกทีนี้ที่ที่ไหน นะรีสอร์ทไหนที่ลุกล้ำเข้ามา
และทำไมรีสอร์ทต่างที่เขาใหญ่มากมายถึงไปสร้างหรูมีที่ดินแปลงละสิบยี่สิบล้าน
สร้างรีสอร์ทสนามก๊อฟรีสอร์ทต่างเหล่านั้นเนี่ย ไปได้โฉนดมายังไง
แล้วรีสอร์ทต่างเหล่านั้นไปตั้งอยู่ที่ดินใครน่าสนใจเหมือนภูเก็ตไหม
ทั้งคู่เลย คือเรื่องที่ดินเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มีมานานและคนในพื้นที่เนี่ยเขาก็เรียกร้องให้มีการ
เรียกว่าขุดเลาะขึ้นมาให้มันออกจากพรมแล้วก็แก้ปัญหากันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนคอลอใหม่ใหม่ นะคนเดิมรัฐมนตรีเกษตรเขาบอกเขาเตรียมเก็บของแล้วนะ
ท่านชื่อพลเอกชัดชัยใช่ไหม สาริกัญญะ
ส่วนคนใหม่นายยุคนลิ้มแหลมทอง แหมชูวิทย์คงจะต้องไปหานะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีความเป็นมายังไง อืม
เริ่มต้นตั้งแต่นิคมสร้างตนเองนะเขื่อนลำตะคองขยายมาแล้วไปเอามิติจังหวัด
มติจังหวัดเนี่ยมาออกโฉนดได้ด้วยหรือ ทำได้ยังไงและทำไมที่ดินเขาปฏิเสธไม่ทำ
และทำไมถึงมีการโฉนดที่ดินออกมาแล้วทำไมถึงรีสอร์ทถึงได้ไป
แล้วทำไมรีสอร์ทไปสร้างได้ไล่แล้วแปดสิบล้านเก้าสิบล้านไปขายคนกรุงเทพขายคนร่ำคนรวย
ทำอย่างนี้ได้ยังไงไล่มาเป็นฉากฉากวันเดียวไม่มีจบหรอกครับท่านผู้ชมครับ
ก็ดังนั้นก็ขออนุญาตว่าขอเล่าในคราวถัดไปไม่ลืมครับและก็ไม่มีทางปล่อยครับ
ย้ำนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยนี่มาเป็นน้ำจิ้มแล้วนะคะ
สำหรับเอกสารทางราชการที่สปกชี้แจงและคุณชุวิตชี้แจงตอบกลับไปแล้ว
พร้อมกับคำถามอีกหลายคำถามที่เราจะหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้รู้กัน
ติดตามกันต่อตอนต่อไปสำหรับชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า